เขาดาวน์ปีใหม่ด้วยการยิงปืนขึ้นฟ้า
และให้กระสุนมันตกลงมาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเนี่ย
อ่านกันเป็นประจำ ทุกปี

ยังมีอยู่นะคะรายล่าสุดนี่เกิดขึ้นที่ราชบุรีนะคะ
เจ้าของบ้านค่ะไปเที่ยวปีใหม่นะคะไปกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ไปเที่ยวภาคใต้กลับมาเปิดบ้าน
กำลังจะล้มตัวลงนอนพักผ่อน

ในช่วงที่กระสุนเข้าบ้านแบบนี้เธอไม่อยู่

ใช่ค่ะแล้วเธอถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะคะไปดูคลิปค่ะ
พอดีกลับมาจากปีใหม่นะคะ
แล้วก็มาเจอหัวกระสุนนะคะ

แล้วคือปกติเวลาที่อยู่ที่บ้านนะคะ
ก็จะมาบริเวณนี้เป็นประจำนะคะ
เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนกับกระจกนะคะ

นี่ทะลุเข้ามาเลยนะคะ

ฝ้าเพดานเป็นรูมาจากด้านบนนั่นเองนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ชื่อว่านางสาวชายานันลัทศักดิ์สิริอายุสามสิบสองปีค่ะ
เธอเอาคลิปมาแชร์เป็นการเตือนภัยในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

ตำรวจเข้ามาตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะ
พบว่าบริเวณฝ้าเพดานตรงโต๊ะเครื่องแป้งมีรอยกระสุน
เจาะทะลุเป็นรูเลยที่ตะก้าผ้าก็มีรูเช่นเดียวกันนะคะ
กระสุนกำลังพิสูจน์อยู่นะคะตอนนี้ไม่ทราบขนาดค่ะ

ปิดบ้านไปเที่ยวภาคใต้มากลับมาวันเสาร์ที่ผ่านมา
พอเข้ามาในบ้านจ้าเอ๋เจอกระสุนค่ะ
คาดว่าน่าจะมีคนยิงปืนขึ้นฟ้าเขาดาวฉลองปีใหม่
และกระสุนมันตกลงมาใส่หลังคาบ้านเธอค่ะ
บอกว่าเคราะห์ดีไม่มีใครอยู่บ้านช่วงนั้น

เบื้องต้นนะคะให้เจ้าหน้าที่บันทึกรับทราบเหตุการณ์
เก็บหัวกระสุนไปแต่ไม่ได้แจ้งความนะคะ
พร้อมขอร้องคนที่ชอบยิงปืนขึ้นฟ้า
เฉลิมฉลองโอกาสต่างอย่าทำเลย
ยิงลงพื้นหรือง่ายไม่ต้องยิงดีกว่าค่ะ
ฉลองเอาเฮโฮเฮร้องสนุกสนานอะไรก็ว่า

จะยิงขึ้นฟ้าจะยิงทางตรงจะยิงเข้าป่า

ถ้าคุณไม่มีใบอนุญาตในการยิงปืน
คุณยิงไม่ได้และถ้ามันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสม
คุณยิงไม่ได้ผิดกฎหมายค่ะ
งานปีใหม่ไม่ใช่งานเหมาะสมในการยิงปืน
ยิงปืนยิงปืนได้ในงานกาชาติค่ะ

ค่ะ เอาส่วนที่สงขลานะคะ

แต่คราวนี้ทะลุไปโดนคุณยายอายุ
แปด ปีที่กำลังนั่งสวดมนต์อยู่นะคะ
แต่ถากถากถากถากแต่คุณยายก็บาด
ไม่ควรอะถักก็ไม่ควรอยู่ดี
ไม่เจาะลงอวัยวะสำคัญของคุณยายนะคะ

คืนส่งท้ายปีวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเที่ยงคืน

ได้ยินเสียงคนจุดพลุปุ้งปังปุ้งปังฉลองปี

จากนั้นสักพักได้ยินเสียงปุ๊ก ตกทะลุหลังคาบ้าน

ลูกปืนตกอยู่หลังคุณยายอะค่ะ
คุณยายบอกว่าตอนนั้นตกใจตัวสั่นเลยทำอะไรไม่ถูก
เลยรีบออกไปเรียกหลานให้เข้ามาช่วยนะคะ
คุณยายบอกว่ากระสุนมันถากหลังคุณยาย

ถามว่าคุณยายห้อยพระอะไรถึงได้แคล้วคลาด
ยายโชว์พระเครื่องที่ห้อยติดตัวมานะคะ

หลังจากนั้นตำรวจไปตรวจสอบพบว่า
เป็นปืนขนาดจุดสามแปดแต่ยังไม่รู้ว่ายิงมาจากไหน
เจ้าหน้าที่กำลังแกะรอยอยู่นะคะย้ำว่าอย่าเลยค่ะอย่าทำเลยค่ะ